คุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีรถตู้ฝ่าไฟแดง
แล้วก็ไปพุ่งชนรถจักรยานของนายรัสเซล ลิฟลิส
อายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นนักปั่นชาวฟิลิปปินส์นะครับ
ที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันจักรยานทางไกล
และก่อนถึงเส้นชัยเพียง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
แต่ว่านักปั่นชาวฟิลิปปินส์คนนี้โดนรถตู้ซิ่งมา

ตำรวจก็ยืนยันว่าจับตัวผู้ที่ขับรถตู้ได้แล้วนะครับ

ที่บ้านเกิดที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
โดยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับพันตำรวจเอกนิพนธ์คล้ายสิงห์ผู้กำกับการสภแสนภูดาษจังหวัดฉะเชิงเทราได้เรียกประชุมชุดสืบสวน
เพื่อตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อไล่ติดตามจุดที่รถตู้คันก่อเหตุเนี่ยขับหลบหนีที่บริเวณสามแยกไฟแดงหัวเนินบ้านโพถนนสิริโสธรอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
คันที่ก่อเหตุอยู่ในสภาพรถด้านหน้าเนี่ยบุบ แล้วก็มีกระจกแตกจอดอยู่ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ
ตำรวจสอบถามไปยังอู่ดังกล่าว ทราบเรื่องว่านายชุติพันธ์บุตรดาเวียงอายุ ยี่สิบเก้า ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
หัวเนินบ้านโพถนนสิริโสธรที่คลองประเวท
เมื่อเวลา๑นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็รถตู้คันนี้เอาเข้าอู่ซ่อมในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์บอกนะครับว่าทันทีที่รู้ชื่อและที่อยู่
มอบหมายให้ทางพนักงานสอบสวนนำกำลังเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุ
ที่จังหวัดสะแก้วทันทีจนสามารถจับตัวนายชุติพันธ์ได้แล้วที่บ้านที่จังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ได้นำตัวนายชุติพันธ์นะครับมาสอบปากคำโดยละเอียด
เพื่อเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ฝากขังต่อสารต่อไปนะครับ
ลายนิ้วมือภายในรถเพื่อนำไปประกอบคดี
พันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์ได้ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มนักปั่นจักรยาน
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จัดการแข่งขัน ว่าควรจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยของนักปั่นนะครับ
อยากให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับทราบด้วย
และควรงดการปั่นในช่วงกลางคืน
เพราะบางเส้นทางค่อนข้างจะมืดและมีแสงสว่างไม่เพียงพอ
จะทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายนะครับ
ด้านของนายปทีพ สมบุญภูลพิพัฒน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้
จากผู้เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาติ
เป็นนักปั่นชื่อดังชาวฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับ
โดยจะรวบรวมข้อมูลเพื่อจะดูค่าสินไหมชดเชย
และการดูแลอำนวยความสะดวกในการส่งศพกลับประเทศนะครับ
แล้วก็จะตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตใช้พาสปอร์ตประเภทใดในการเดินทางเข้าประเทศ
แล้วก็สรุปผลข้อมูลส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
เพื่อเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ